จะพาไปทานกุ้งเผากับร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ
ดีไหมคุณสบายนะไปกินอย่างเดียวไม่ต้องตกเลยอะ
ผมชอบสบายกินง่ายกันเลยกับร้านร้านนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับร้านกุ้งเผาทองชุบ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีติดตามเลยครับกับช่วงตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้ไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน
ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสิงห์บุรี
แน่นอนหลายคนอาจจะนึกถึงเมนูปลาใช่ไหม
หอยไหมหรือจะปูดี
เปลี่ยนโยกไปน้ำเต้าบ้างดีกว่าเผื่อจะได้

นี่ผมจะพาไปทานอาหารเด็ดอีกหนึ่งอย่าง
ที่ขึ้นชื่ออย่างมากที่จังหวัดสิงห์บุรี
ติดตามในตลอดกินวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อย่าลืมล็อกรถนะแก่แล้วชอบขี้ลืม
โหมันเจ็บปวดในคำตอนท้ายนี่แหละ
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
เรื่องของการลืมล็อกรถ

หากเราลงจากรถหลังดับเครื่องยนต์ไม่ต้องกดล็อกประตูเลยครับ
เพราะระบบนี้เขาจะล็อกให้อัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถเกินระยะสามเมตร
เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยได้ดีมากเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะคนขี้ลืมอย่างผมเนี่ย
เข้ามาในร้านแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่วันนี้นั่งคุยกับแม่ครัวมือหนึ่งของทางร้านดีกว่านั่งอยู่กับเราแล้วนะครับ

ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยทำไมเราต้องมานั่งกินตรงนี้ฮะ
ตอนนี้น้ำท่วมค่ะท่วมมิดมิดชายค่ะ
วันที่เรามาเนี่ยน้ำมันขึ้นท่วมร้านมิดหลังคาเลย
ใช่ค่ะ เขาก็เลยย้ายร้านขึ้นมาอยู่บนบกตรงนี้
อยู่ที่ร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ

อยู่ด้วยใจจริงเงินทองก็ไม่เอา

อยู่มานานงั้นช่วยเล่าประวัติร้านให้ฟังหน่อยได้ไหม
สิงห์บุรีส่วนใหญ่เขาเด่นในเรื่องปลานี่
ทำไมร้านของเราร้านนี้ถึงเน้นไปที่กุ้งเผาล่ะครับ
เดิมคุณป้าขายร้านเล็กลาบน้ำตกส้มตำนะคะ
แล้วพอดีลูกค้าเขาซื้อกุ้งมา

แล้วเขาก็ป้าปิ้งกุ้งให้หน่อยแล้วทำน้ำจิ้มให้หน่อย

แล้วพอลูกค้าทานน้ำจิ้ม
แล้วก็กุ้งที่เขาเผาที่คุณป้าเผาให้
ติดใจป้าเปิดร้านเลยเปิดร้านกุ้งเผาเลย
แล้วนะคะ รุ่นสามแล้วคุณผู้ชม
มันเหตุเกิดจากแค่ลูกค้าเท่านั้นเอง

แล้วก็เราคัดตัวไซส์ใหญ่อะค่ะแล้วที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มกุ้งเราไม่เหมือนใครอะค่ะ
เหนือจากกุ้งเผายังมีเมนูอื่นที่จะแนะนำใช่ไหมครับ
นั่นก็คือ ปลาคังผัดชาค่ะ

ใช่ค่ะปลาสดแล้วเป็นแผ่นๆชิ้นๆเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นจัดกันไปเลยดีกว่า
หิวแล้วใหญ่จริง

โอ้โห คือน้ำลายดัง
เอือก ทั้งชิ้นอย่างนี้เลย อุ้ย อืม โอ้ยมันกุ้ง แล้วก็คลุก อืม
อ้าว วางไว้ตรงนี้

โอ้โห อืมอืม คุณผู้ชมมันอร่อย
อร่อยแบบโอ้ยแทบจะขึ้นสวรรค์

เขาย่างมาดีเผามาดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันมีกลิ่นหอมของควันฟืนนิดนะครับ
แล้วราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของเขา

พริกเขามันหอมมากอะตำแบบเข้าเครื่อง
เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่มันลงตัวมากกับกุ้งเผารสเลิศครับ
ผัดชาปลาคัง ชิ้นใหญ่มาก
โอ้โห ชิ้นเบลอเทอร์เลย
แล้วเครื่องเทศเขาใส่แบบไม่ยั้งจริง
คงมะเขือกระชงกระชายมาทั้งสวน

อืม อืม หนังมันหนุบ
กินอร่อยจริงผมว่าต้องสดมาก

ผัดให้มันเข้ากับตัวเครื่องแกงที่มันเผ็ด
โอ้โห เผ็ดร้อนหวานอร่อย

ทานแล้วเนี่ยมันติดอกติดใจจริง
อยากจะรู้ว่าไอ้กุ้งตัวโตที่เอามาเผาในจาน

โลเท่าไหร่นะ โลละพันแปด พันแปดค่ะ
ปลาคังผัดชาจานนั้นเท่าไหร่ครับ

เรียกได้ว่าราคาเป็นมิตรมากเลยล่ะครับ
การเดินทางมาที่ร้านกุ้งเผาทองชุบ
จังหวัดสิงห์บุรีจากกรุงเทพนะครับ
ให้ใช้ถนนสายเอเชียทางหลวงหมายเลขสามสิบ
อายุทยาอ่างทองมุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี
พอขับถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่ หกสิบเก้า
จะเจอป้ายวัดตราชูเลี้ยวเข้ามาในซอยได้เลย
สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถในวัดเลยครับ
อร่อยถูกใจแบบนี้นะครับตลอดกินของเรา
ให้กับพี่นกแม่ครัวมือหนึ่งของที่ร้านไปเลยครับนี่ครับ

อย่าลืมติดตามสัปดาห์หน้ากันด้วยนะ
สำหรับในวันนี้นะครับตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว

กุ้งเผาทองชุบอร่อยจริงเด็ดมาก เด็ดจริง เด็ดจริง

แต่ว่าก็เห็นใจเหมือนร้านเขาน้ำท่วมอะเนาะ
เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็หวังว่าจะกลับมาขายที่ร้านเดิมได้โดยเร็ว